เราติดตามข่าวคดีคุณแตงโมมาเกือบสองสัปดาห์แล้วนะ ค่ะ
คนก็อยากรู้ว่าตำรวจเนี่ยจะใช้เวลาในการสรุปสำนวนนานแค่ไหน
จะมีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมชัดเจนมากขึ้นหรือไม่
เรื่องนี้ครับบิ๊กปั๊ดพบตรบอกเลยไม่ต้องรอนานนะครับ
ประมาณสักสองสามวันกลางสัปดาห์นี้เดี๋ยวมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
แต่ณตอนนี้เนี่ยระบุว่ายังเป็นอุบัติเหตุอยู่นะครับ
โดยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าท่านได้สั่งให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบทุกประเด็นเลย
ตอนนี้รอผลจากกองพิสูจน์หลักฐานทั้งเรื่องวัตถุพยานการผ่าพิสูจน์ศพ
ผลตรวจบาดแผลที่มันเกิดขึ้นว่าเอ๊ะแผลที่เกิดกับคุณแตงโมเนี่ยเกิดจากอะไร
และเกิดขึ้นเมื่อไหร่ทั้งหมดนี้จะนำมาประกอบกับข้อมูลด้านอื่นๆ
ทั้งคำให้การทั้งเรื่องของการเช็คข้อมูลจากมือถือ
เดี๋ยวทุกอย่างจะชัดเจนมากกว่าเดิมสองถึงสาม วันข้างหน้านี้ค่ะ

ส่วนการสันนิษฐานของตำรวจสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากอะไรนั้น
ท่านบิ๊กปั๊ดครับบอกว่าพยานหลักฐานณตอนนี้นะครับ
ยังไม่มีอะไรมากเกินไปกว่าการเป็นอุบัติเหตุครับ
ไม่ว่าชาวเน็ตหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย

ว่าอาจจะเป็นการทำให้คุณแตงโมเนี่ย
ตกจากเรือไปหรือเปล่าไม่ใช่พลัดตกหรอก

จนคุณตังโมต้องตัดสินใจกระโดดเพื่อเอาชีวิตรอดหรือไม่
เป็นอุบัติเหตุแบบไหนล่ะถ้าบอกว่าเป็นอุบัติเหตุถูกไหมคะ
ประมาทแล้วทำให้คุณแตงโมพลัดตกลงไปจากเรือ
หรือเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากเจ้าตัวเองใช่ไหมคะ
แต่ท่านผอบตรก็บอกนะตอนนี้เนี่ยมันยังได้แค่เป็นอุบัติเหตุนี่แหละ

ทีนี้ครับเมื่อวานนี้ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งตลอดช่วงบ่ายเลยครับ
เจ้าหน้าที่เขาปิดล้อมรั้วไว้แบบนี้เลยฮะ

นักข่าวเข้าไปไม่ได้ถ่ายได้แต่จากข้างนอกนะครับ
ช่างภาพก็เข้าไปไม่ได้ห้ามทุกคนเนี่ยเข้าไปเลย
ตำรวจเขาให้เหตุผลว่าป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ
ทางทีมสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่งมีการเชิญตัวพยาน
และคนที่อยู่บนเรือมาให้ปากคำเพิ่มเติม
แต่ถามว่าใครที่ไปบ้างก็คนเดิมที่เคยให้ปากคำไปแล้ว
แต่ว่าตำรวจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ที่ไปก็จะมีคุณปอหรือว่าคุณตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์นะครับ
เจ้าของเรือนั่นเองแล้วก็มีคุณโรเบิร์ต
หรือว่าคุณภัยบูลตรีกาญจนานันต์
มีคุณจ๊อปนิทัศน์กีรติสุทธิสาธร
แล้วก็คุณกระติกอิสรินสุขสวัสดิ์

รวมไปถึงคุณโบทีเคก็ไปนะครับ
หรือว่าคุณโบสุรัตนาวีพัฒนานุกูล

แต่เห็นใช่ไหมฮะคนที่ขาดไปคือคนขวาสุด

คุณแซนไม่ได้ไปครับคุณแซนวิสาพัฒน์ไม่ได้ไปนะฮะ
กว่าจะสอบคือสอบกันตั้งแต่บ่าย

ตั้งแต่บ่ายไปเสร็จเอากี่โมงรู้ไหมฮะ กี่โมง

หลังสอบเสร็จแต่ละคนออกจากห้องสอบสวนไม่พร้อมกัน
แล้วก็สีหน้านี้เคร่งเครียดเลย
ข่าวไปซูมมาคือโทรศัพท์แล้วก็เอามือจับอย่างนี้คือดูเครียด